มีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่ในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กัน
กรณีผู้ชายคนนึงที่เขาโดนจับช่วงสงกราน

ทีนี้ก็จะเอาตัวไปที่ห้องขังที่ศาล

ก็เอามาอยู่ที่เรือนจำเขาบิน

แต่พอ สิบหก เมษาได้รับข่าวร้ายว่า
คือเส้นเลือดในสมองแตกสมองบวม

ที่แปลกใจคือในห้องขังมีเตียงด้วยหรือ

เขามีการโพสต์เรื่องนี้แล้วก็ตามเรื่องนี้ค่ะ
เขาได้รับการร้องเรียนมาบอกว่า

เขามีอาชีพรับจ้างเข็นผักที่ตลาด
เลี้ยงลูกสาวแปดขวบก็ชีวิตมีกันอยู่สองคน
ทีนี้เมื่อวันที่ สิบสอง เมษาค่ะ
เขาโดนจับในข้อหาเมาแล้วขับ

แล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่โรงพักเมืองราชบุรี

ทีนี้ รุ่งขึ้นสิบสามเมษา
ตำรวจก็พาไปฝากขังที่ศาล
แต่ว่าช่วงสงกรานคุณอรัชพรคุณผู้ชม

แทนที่จะไปอยู่ห้องขังที่ศาล
ก็เลยถูกส่งตัวไปฝากขังเป็นกรณีพิเศษ
ที่เรือนจำพิเศษเขาบินนั่นเอง
แล้วญาติมารู้วันที่สิบหกเมษายน
ว่าเขาถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลจอมบึง

โหลกศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน

เจ้าหน้าที่จากเรือนจำให้ข้อมูล
บอกว่าเนี่ยนอนดิ้นตกเตียงจนหัวฟาดโถส้วม
ทีนี้ค่ะทางด้านพ่อแล้วก็ลูกคนโตของนายสุรัตน์เนี่ยนะคะ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าไม่เชื่อหรอก
ว่านายสุรัตน์เนี่ยจะตกเตียงแล้วหัวจะมากระแทกพื้นจนบาดเจ็บขนาดนี้
ทำไมความจริงตกเตียงน่าจะมีรอยฟกช้ำเท่านั้นเอง อืม
หรือว่ายังไงทำไมถึงโดนขนาดนี้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งความไว้นะคะ
ติดใจเรื่องของรอยบาดแผลที่เกิดขึ้น
แล้วตอนนี้อาการของนายสุรัตน์ค่อยแย่ลงเรื่อย

ซึ่งทั้งคุณพ่อแล้วก็ลูกก็บอกว่าทำใจแล้วด้วยนะคะ

พอมาถึงก็คือหนูก็เห็นสภาพพ่อเป็นอย่างนั้นแล้ว
ถามว่าหนูโมโหไหมหนูโมโหนะคะ
แต่หนูเหมือนหนูแค่เป็นผู้ด้อยอะค่ะทำอะไรไม่ได้
มาจากที่สูง แล้วเขาจะเป็นยังไง
ซึ่งมาวันนี้หนูก็เลยได้ได้มาแจ้งความ
แล้วก็ ติดใจเอาความในการที่แผลเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ

ก็เลย มาแจ้งความทำดำเนินคดีไว้
หนูไม่ได้เรียกร้องที่จะเอาเอาเงินหรือว่าเอาอะไรมา
มาช่วยดูแลหนู มาช่วยดูแลปู่

เหตุอะไรทำให้เขาตกลงมาอย่างนั้นทำให้เขาเป็นอย่างนั้น
คือถ้าบอกว่านอนดิ้นตกเตียง
แล้วก็ศีรษะฟาดกับขอบโถส้วมใช่ไหมคะ
แต่อาการคือสมองบวมเส้นเลือดในสมองแตก
เลือดคั่งแล้วก็กกหูช้ำ

แล้วคือลูกสาวของคนเจ็บเนี่ยนะคะเขาก็แบบร้องไห้
ถามว่าพ่อจะตื่นไหมใครทำพ่อหนู

เพราะว่าตอนนี้ทางด้านคนเจ็บ
คือเขากั้นสมองตายผ่าตัดไปแล้วเหมือนกัน

ต้องมีเครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลย

ทางด้านนายจ้างของคนเจ็บเนี่ยนะ

มันตอบไม่ตรงคำถามประเด็นแรกเลย
ว่าใครทำอะไร ใช่ทีนี้พอถามซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ผู้คุมก็ตอบกลับมาว่าต้องรอทางเรือนจำชี้แจง
แต่ทีนี้สิ่งที่นายจ้างของนายสุรัตน์เขาสงสัย
คือบอกว่าในเรือนจำมันไม่มีเตียงนอน

อยากให้ทางเรือนจำออกมาชี้แจง
ล่าสุดค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐ
เศวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากรายงานผู้ต้องหาที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนายสุรัตน์หลบขึ้นไปนอน
บริเวณด้านบนของกำแพงห้องน้ำ
บนกำแพงห้องน้ำนะก็เลย ตกลง มา นอนได้
ตรงนั้นนอนได้ เขาแจ้งมาแบบนี้

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะว่ามันก็อาจจะเร็วไปที่จะมาสรุปสาเหตุ
เลยมีการตั้งกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วทางด้านอธิบดีกรมราชธรรมก็ยอมรับนะคะ

เพราะว่ามันเกิดภายในความดูแลของเจ้าหน้าที่
ส่วนอีกประเด็นนึงที่คนสงสัยว่า
มันจะเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าอันนี้คือต้องสอบสวน
ถ้าเกิดว่าไปปรากฏว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย

ความจริงมันก็ไม่ได้สูงมากเห็นไหม

ขึ้นไปนอนบนกำแพงแล้วก็ร่วงลงมาศีรษะ

โถส้วมก็ไม่เห็นกำแพงอยู่ตรงไหน

ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อนะคะ
เพราะว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะคะ